ทำตัวไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงนะคะ ทำยังไง

แต่กลับโดนคุณครูฝ่ายปกครอง

มันก็เลย เป็นไรครับลูก สวัสดีครับ จำได้ไหม เนี่ยเขามาตามถึงเรียนเลยลูกแม่ ไม่มีอะไรอีกห้องเนี้ย วันที่

ตกใจ ตกใจเลย

มาแบบนี้ เออ โดนเรียกเข้าห้องฝ่ายปกครองอะ

ตอนแรกน้องหน้าถอดสีนะพี่เบิร์ตนะคะตอนที่นี่

เข้ามาจังหวะนี้ค่ะ แล้วมาเจอคุณพี่ท่านนี้เห็นไหมคะ
ออกเสื้อเขียวเหลืองเนี่ยค่ะครับครับ
น้องก็ยกมือไห้ก่อนเลยพี่ถามว่าจำผมได้ไหม
บอกจำได้คืออย่างนี้คุณผู้ชมย้อนกลับไป
พี่ผู้ชายคนนี้เข้ามากับภรรยาเขานะคะ
ตั้งใจจะตามมาหาน้องผู้ชายคนนี้
นี่คุณผู้ชมน้องไปยืนขายนมอยู่บริเวณแยกไฟแดง
พี่คนนี้เขาซื้ออุดหนุนของน้อง
คือตอนแรกเหมือนจะซื้อนะคะแต่พอถามน้องเนี่ยคือไม่ไม่ซื้อนะ

ใจมากประทับใจในน้องคนนี้มาก
อันนี้ครั้งแรกที่เจอกันหลังจากนั้นไปสืบสาวราวเรื่อง
ไปตามหาว่าน้องคนนี้เรียนโรงเรียนอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
ดูสายตาน้องเนี่ยคือแบบงงอะ งงอะ
งงอะเออ พี่เขามาไม้ไหนวะ ทำไมอะ
ขายนมแต่ไม่ได้นมคือให้เงินไปเลย
คือพี่สองคนเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยนะคะ
เขาประทับใจในตัวน้องมากก็เลยตามไปหาจนเจอว่าน้องเรียนอยู่โรงเรียนนี้
แล้วก็ไปคุยกับคุณครูไปคุยกับครูประจำชั้น
ครูฝ่ายปกครองจนรู้ว่าน้องเป็นเด็กสู้ชีวิตมาก
เรียบร้อยไม่เคยเกเรคุณพ่อเสียไป
ตอนปัจจุบันน้องอยู่กับแม่แล้วก็พี่ชาย
ทำมาหาเลี้ยงชีพหลังจากที่เลิกเรียน
ส่งตัวเองเรียนแล้วเอาเงินส่วนหนึ่งส่งให้กับแม่ด้วย
สามีภรรยาคู่นี้เกิดความประทับใจเด็กดีมีความกระตันยู
ก็เลยอยากจะมาช่วยไม่อยากจะช่วยแค่นั้น
ไม่อยากจะช่วยแค่สี่แยกไฟแดงตรงนั้น
อยากจะช่วยต่ออยากให้ดูบรรยากาศตรงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ
เราอยู่กับเด็กมาเด็กด้อยโอกาสขาดโอกาสเนี่ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่ครูอยู่ตรงนี้แล้วครูไม่ย้ายไปไหน เราอยากอยู่กับเขา
นี่คืออะไรค่าเทอมที่ค้างเหรอ?

สามเทอมแล้วแถมค่าขนมไว้ให้น้องด้วยนะคะ

ค่าเทอมที่ค้างคือตั้งแต่มอะไรอะ
มสองแล้วก็มสามเทอมหนึ่ง
แล้วก็เอาค่าขนมไว้ให้น้องด้วยนะคะ
คือพี่คนนี้ไม่อยากเรียกว่าสองสามีภรรยา

บอกว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคต

คุณผู้ชม คลิปนี้คนเข้าไปดูกว่าสามล้านวิวแล้วนะคะ
นี่แต่ว่าที่แน่เนี่ยชาวเน็ตเนี่ยโอ้โห แซ่สองสันเสริญสองสามี
ภรรยานี่ใหญ่เลยนะคะไปจ่ายค่าเทอมที่ยังค้างอยู่สามเทอมด้วยกัน
ถ้าเกิดว่าอนาคตขาดเหลืออะไร

โอ้โหใจดีจริง ทำดีได้ดีมีที่นี่แหละค่ะ
เองน้องเองก็ต้องตั้งใจเรียน
แล้วก็อย่าลืมบุญคุณพี่สองคนนี้